เอาล่ะส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปจับปูดำขยำปูนา
ทะเล มาเป็นเพลง เป็นเพลงเลยนะ
จับปูนี่แหละไม่ใช่จับกันง่ายนะ
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองจังหวัดสตูนครับ
เขาเข้าร่วมการแข่งขันจับปูดำที่บริเวณชายหาดบ้านหาดยาว
โอ้โหมากันแบบคึกคักนี่แหละปูดำอย่างที่เห็น
มันร้ายกาดต้องระวังให้ดีกล้ามมันใหญ่นะ
หนีบทีนี่ร้องจากเลยนะครับ ตัวใหญ่ซะไม่มี
ไม่ใช่ปูนาเนี่ย ปูดำ ปูดำ
การแข่งขันมีสี่ประเภทครับเขาบอกมีทั้งรุ่นเด็กและรุ่นผู้ใหญ่
แต่รุ่นที่ได้รับเสียงเชียร์เป็นพิเศษเขาบอกว่าเป็นรุ่นสาวรุ่นผู้หญิง
จับไปกรี๊ดไปครับกลัวปูจะหนีบมือนี่แหละ

กลัวมันหนีบมันหนีบเจ็บนะเจ้าปูพวกนี้
ต้องใช้ความชำนาญไงแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวด้วย
ไปดูรุ่นเด็กกันหน่อยนี่รุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปี
เขาบอกดีกรีความสนุกไม่แพ้กันนะครับ
เมื่อเด็กชายอายุประมาณ แปดถึงสิบ ปีลงแข่งขัน
สามารถจับปูดำได้อย่างรวดเร็วแปดตัวนะครับ
ภายในเพียงยี่สิบนาที นี่ใช้มืออย่างเดียวจับหรือเปล่าเนี่ย
ไวมาก แปด ตัวภายใน ยี่สิบ นาทีนะครับ
จับเก่งจนผู้ใหญ่ต้องปรบมือให้เลยทีเดียวครับ
การจับปูดำมันอย่างที่บอกไม่ใช่ง่ายนะครับ
สำคัญอยู่ที่การมัดตัว ปู นี่ ไงนี่ไง
ต้องมัดมันให้อยู่นะครับจับแล้วต้องนำเชือกไปมัดให้เรียบร้อยนะครับ
ใครที่ถูกจับแล้วก็มัดได้ถูกหลักแล้วก็จับได้มากที่สุดภายในยี่สิบนาทีเนี่ย
ก็จะเป็นผู้ชนะ เอามาชั่งน้ำหนักดูด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ไปดูรางวัลหน่อยไหม ดูคนสนใจเยอะเลยนะ
ชนะแล้วได้อะไร ได้อะไรคะ ได้ปูกลับไปทานหรือเปล่า
ไม่ได้ชนะแล้วได้พัดลม
พัดลมขนาด สิบหก นิ้ว สิบสี่ นิ้ว และ สิบสอง นิ้วตามลำดับของผู้ชนะ
ผู้ชนะก็ได้ขนาดใหญ่หน่อยคนอันดับสองอันดับ๓
ก็ได้ขนาดเล็กลงมานั่นเองครับ ค่ะ

ในการจับปูที่ถูกต้องให้กับเด็กนะครับ
เพื่อไปหารายได้เสริมเพราะว่าปูดำเนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญของชาวตำบลตันหยงโปโดยเฉพาะปูไข่นะ
ปูไข่หลายคนทราบดี กิโลกรัมละ สองร้อยถึง สองร้อยห้าสิบ บาทถึง สามร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับชอบมาก
ตัวมันใหญ่แถมราคามันแพงและที่สำคัญนำไปประกอบอาหารอร่อยด้วยโดยเฉพาะปูผัดผงกะหรี่
ในเมนูขึ้นชื่อของหลายร้านถ้าจับปูเป็นแต่เด็กแบบนี้โอ้โตขึ้นทำมาหากินสบาย